พรุ่งนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แน่นอนครับ
หลังจากที่สุดสัปดาห์นี้หลายจุดหลายพื้นที่ฝนหายไป
แดดแรงขึ้นแต่ว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นี้
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศกำลังจะมาเยือนอีกครั้งหนึ่งแล้ว
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
เพราะว่าจากการตรวจสอบณขณะนี้เอง
ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสภาพอากาศสถานการณ์ฝน

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน

ทำให้พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
มีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเริ่มต้นสัปดาห์หน้าสถานการณ์ฝนทั่วไทย

จากการตรวจสอบนะครับในพื้นที่ภาคเหนือ

โอกาสการเกิดฝนอยู่เพียงแค่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่เท่านั้น
แต่ว่าตั้งแต่วันที่ห้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หก
โอกาสการเกิดฝนเพิ่มเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่

โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

ภาคกลางครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเดือนที่แล้ว

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่๑๓๐๔๐ของพื้นที่
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สี่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่หก
โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่

ภาคตะวันออกครับตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมา

โอกาสการเกิดฝนอยู่เพียงแค่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกเป็นต้นไป
โอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนภาคใต้ในฝั่งอ่าวไทย
ฝนตกเพียงแค่๑๒๐๓๐ของพื้นที่เท่านั้น

คลื่นนั้นก็สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ในช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดถึงวันที่สองมาเนี่ยนะครับ
โอกาสการเกิดฝนเพียงแค่๑๒๐๓๐ของพื้นที่เท่านั้น
แต่ว่าตั้งแต่วันที่สามถึงหกนี้โอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มเป็นร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ตกหนักบางแห่ง
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครจากการคาดการณ์ สี่ถึงหก นี้
โอกาสการเกิดฝนก็จะเพิ่มเป็นร้อยละ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็ตกเพียงแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้น
ดังนั้นนั่นก็หมายความว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นี้ฝนจะเริ่มกลับมาตกชุกอีกครั้ง
แน่นอนจุดเสี่ยงต่างคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง
ด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ